คุณผู้ชมอยากให้ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
ที่จังหวัดลำพูนเนี่ยมีลูกจ้างเก็บขยะของเทศบาลแห่งหนึ่ง
เขาก่อเหตุไปขโมยรถจักรยานเป็นรถจักรยานยนต์ของคนที่มาทำบุญในวัดเนี่ยนะคะ
แล้วก็ใช้รถจักรยานยนต์คันนี้ขี่ไปก่อเหตุขโมยตู้บริจาคของอีกวัดหนึ่ง
แล้วปรากฏดูสิกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะ
เดี๋ยวดูนะคะว่าหลังจากคนร้ายยกตู้บริจาคมาแล้วเนี่ยมีอะไรตามมา
พระวิ่งตาม พระวิ่งตามคนร้าย วิ่งตามจีวรบินเลยค่ะ
วิ่งตามคนร้ายไปนะคะแล้วพระท่านก็หยิบตู้บริจาคกลับเข้าวัดไปได้
อันนี้เป็นเป็นหลักฐานสำคัญเลยนะคุณจุธารัฐที่ทำให้ตำรวจเนี่ยตามตัวคนร้ายได้นะคะ
กล้องวงจรปิดของวัดศรีสุพรรณจังหวัดลำพูนบันทึกภาพขณะคนร้ายเป็นชายบุกเข้าไปยกตู้บริจาค
แล้วก็วิ่งหนีออกมาจากวัดนะคะจังหวะนั้นก็มีพระเนี่ยวิ่งไล่ตามคนร้ายมาติดติด
คนร้ายเห็นท่าไม่ดีขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยส่วนพระท่านก็ยกตู้บริจาคกลับคืนวัดได้อย่างปลอดภัยนะ คะ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจรับแจ้งว่ามีคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปขโมยตู้บริจาค
ภายในกุฏิเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณอยู่ในตำบลประตูป่าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
ภายในตู้เนี่ยมีเงินกว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทคนร้ายเนี่ยยกตู้หนีออกมาจากวัดเนี่ยดูสิ
จังหวะวิ่งออกมาเลยนะคะจังหวะนั้นนี่นี่พระนพดลพระลูกวัดเห็นเหตุการณ์
วิ่งไล่ติดตามคนร้ายไปทันทีทันใดเมื่อคนร้ายวิ่งมาถึงหน้าวัด
ก็วางตู้บริจาคแล้วก็เห็นด้วยว่ามีพระเนี่ยวิ่งตามมา
ก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะสุดท้ายคนร้ายไม่ได้ทรัพย์สิน
เป็นตู้บริจาคอันนี้ไปก่อนที่เจ้าอาวาสจะเข้าแจ้งความกับ
เพราะว่าคนร้ายรายนี้ก่อนหน้านี้ไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์สีแดงเทา
คันที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย ไปขโมยมานะคะผู้เสียหายเขาจอดเอาไว้ที่วัดหนองปลาขอ
แล้วเขาเสียบกุญแจคาไว้ก็ไปขโมยรถคันนี้มาก่อเหตุอีกนะคะ
ชุดสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดสอบปากคำพยานจนทราบว่าคนร้ายคนนี้
คือนายพินโยโททองทิวหรือว่านายสนอายุสามสิบแปดปี
เขาเป็นลูกจ้างเก็บขยะของเทศบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูนนะคะ
ก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่มตัวได้ทันควันเลยนี่จับได้แล้ว
จับได้ที่บ้านพักนะคะในพื้นที่หมู่เก้าในตำบลสรรป่าศักดิ์
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ ผู้ต้องหาเขาสารภาพ
วันเกิดเหตุก็เห็นรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายจอดเอาไว้
เสียบกุญแจคาอยู่ด้วยขณะเข้าไปทำบุญในวัด
สบโอกาสก็เลยขโมยไปจากนั้นขี่รถไปหาเพื่อน
แต่ไม่เจอตัวก็เลยขี่รถมาจอดที่หน้าวัดศรีสุพรรณ
แล้วก็เข้าไปก่อเหตุขโมยตู้บริจาคในวัดนะคะใน
กุฏิเจ้าอาวาสตามคลิปที่เห็นนั่นแหละสุดท้ายโดนตำรวจรวบตัวได้
พร้อมของกลางที่ขโมยมาคุมตัวมากราบขอขมา
อ่านะกราบขอขมาพระที่ก่อ เหตุด้วยนะคะ นี่เป็นภาพการกราบขอขมาของคนร้ายอะนะคะ ค่ะ อ๋อ
คือถ้าพระวิ่งมาช้าอีกนิดนึงนี่คือไม่ทันแล้วนะตู้บริจาคก็ไปแล้วนะคะ ค่ะ